จากเรื่องบ้านมาดูกันที่เรื่องราวของการเดินทางกันบ้างครับ
โครงการที่น่าสนใจของไทยกับจีนก็คือโครงการรถไฟทางคู่นั่นเองนะครับ
แต่ก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็เป็นความกังวลว่า
ตัวเลขการลงทุนเม็ดเงินที่จะใช้กับโครงการนี้

ล่าสุดเจ้ากระทรวงคมนาคมยืนยันนะครับว่า
เม็ดเงินลงทุนในโครงการดังกล่าวนั้น
จะไม่เกินกรอบวงเงินที่มีการคาดการณ์เอาไว้ครับ
นายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ยอมรับนะครับว่าจะปรับลดจำนวนทาง
โครงการรถไฟทางคู่ไทยจีนให้เหลือเพียงทางเดียว
ในการก่อสร้างช่วงที่ สี่ นครราชศรีมาถึงหนองคาย
ระยะทางประมาณ สามร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตร
และชะลอการก่อสร้างทางช่วงที่สองแก่งคอยถึงมาบตะพุธ
ระยะทาง สองร้อยสี่สิบหกจุดห้า กิโลเมตร
โดยชะลอออกไปครับอยู่ในการลงทุนระยะที่สอง
หลังจากหารือร่วมกันกับฝ่ายจีน
พบว่าทั้งสองช่วงของโครงการนั้นยังไม่มีความคุ้มทุน
ส่วนในอนาคตหากต้องการจะใช้เส้นทางสูงขึ้น
ก็อาจจะมีโอกาสในการขยายเป็นทางคู่นะครับ
ส่วนข้อวิพากษ์วิจารณ์เรื่องค่าก่อสร้างที่ไม่สอดคล้องกับการดำเนินการ
ยืนยันว่าขณะนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปมูลค่าของโครงการ

แต่ยืนยันว่าจะไม่เกินกรอบวงเงินที่ได้มีการประเมิน
แล้วก็คาดการณ์ไว้ก่อนหน้านี้อย่างแน่นอน
และจะเน้นการใช้วัสดุในประเทศ

จะทำให้กรอบวงเงินที่จะใช้ในการก่อสร้าง
ก็ลดลงไปประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านบาทครับ
ส่วนความคืบหน้าการพัฒนาเส้นทางรถไฟ
ระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกถึงตะวันตกตอนใต้
กาญจนบุรีกรุงเทพมหานครแหลมชะบัง
และกรุงเทพอรัญญประเทศ
ระยะทางรวมประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโลเมตร
วันพรุ่งนี้จะมีการเดินขบวนรถสินค้าทดสอบ
จากสถานีหนองประดุกจังหวัดราชบุรี

ซึ่งถือเป็นพิธีเริ่มต้นโครงการ
ความร่วมมือรถไฟไทยญี่ปุ่นครับ